ไปดูเรื่องแปลกกันบ้างฮะจิ้งจกธรรมดามันก็สีอะไรคุณ น้ำตาล น้ำตาลบางตัวก็ ดำๆแล้ว แต่ที่ที่มันปีนป่ายอยู่ แต่เจ้าตัวนี้สีแดง แถมมีสี่นิ้วด้วยนะฮะเอาไปดูความแปลกประหลาดของจิ้งจก ตัวนี้กัน นี่ แดงแดงกำๆเลยฮะ มันก็แบบ นวลๆ เออ ใช่ ค่ะ หรอ อืมมันก็แดง แดงดำดำนะ เออ นี่ ของจริงใช่ไหมอะ เออ แดงแบบนี้ ของจริงสิฮะนี่หางเนี่ยมันสงสัยเพิ่งขาดนี่กำลังงอกใหม่อยู่นะ อ้าวแต่หัวมันไม่แดง ค่ะ
ง เอ๊ะยังไงนะฮะนี่แหละครับ จิ้งจกตัวนี้อยู่ที่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบแปดทับแปด นะฮะ
ของคุณวุฒิไกรชิดนบรงค์นะครับซึ่งอยู่ในหมู่บ้านทิวเขา
หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
แม่ตัวสีแดงแต่หัวมันก็สีดำนะฮะแปลกจริง
คุณวุฒิไกรเล่าให้ฟังบอกว่าผมพบจิ้งจก
ขณะที่ผมเนี่ยนำเหรียญไอ้ไข่ไปเปลี่ยนสร้อย เหรอ
เพื่อที่จะแขวนขึ้นคอแขวนเข้าคอเนอะเออแขวนคอเนี่ยนะฮะเออ
พอแขวนเสร็จผมก็เดินไปล้างมือในครัวเพื่อทำกับข้าว
เอ้าเจอเลยจิ้งจกตัวนี้มันเกาะอยู่ตรงฝาผนังครัวเลย
โอ้โหมันแปลกจริงผมรีบวิ่งไปหยิบโทรศัพท์มาถ่ายภาพ
เกือบจะไม่ทันนะฮะแต่จิ้งจกตัวนี้มันเชื่องนะ
มันเหมือนคุ้นกับคนเลยมันไม่กลัวไม่หนีไม่วิ่งหนี
เขาเขียนมาไม่วิ่งหนีไปไหนจิ้งจกไม่ปีนหนีไปไหนเหรอ
ไต่หนีไปไหนยอมให้ถ่ายรูปแต่โดยดีนะฮะ
ไปฟังเสียงกันหน่อยนะฮะไม่ได้ฟังเสียงจิ้งจกนะ
ฟังเสียงคุณวุฒิไกรอ้าว
กติก็ไม่มี เราตั้งกตินำลงนำแดงได้ไหม

บางคนก็บอกว่าจิ้งจกน่าจะมาให้โชคให้ลาบ
แต่ก็แปลกดีแต่ว่าบางคนอาจจะแบบไม่แปลกหรอก
เพราะว่าผนังออกเป็นสีชมพูแบบนี้